ดูความคืบหน้าคดีที่เด็กหญิงวัยสิบสี่ปีถูกยิงจนเสียชีวิตนะฮะ
โดยกลุ่มวัยรุ่นต่างหมู่บ้านที่มาดักรออยู่นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีลำนะครับ
ทีนี้ผู้ต้องหาเนี่ยที่ไปก่อเหตุเนี่ยทางฝั่งของผู้ตาย
ญาติเนี่ยเขายืนยันทั้งญาติทั้งเพื่อนบอกว่ามากันสามคน
ตอนนี้จับได้คนเดียวก็เลยเรียกร้องว่าต้องจับให้ได้อีกสองคนนะครับ
น้องที่เสียชีวิตอายุสิบสี่ปีนะครับถูกนายพิชิต หรือว่าในหมี่นะครับ
นามสกุลมณีเติมอายุสามสิบปีกับพวกอีกสองคน มาดักรอ
ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์กลับจากงานบุญฉลองอัฐิ
บริเวณสะพานระหว่างบ้านหนองกระทุ่มกวางงอย
ตำบลบ้านยางอำเภอลำปลายมาตรจังหวัดบุรีลำ
เมื่อช่วงเย็นวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นายพิชิตผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่า
มีปัญหากับคู่อริต่างหมู่บ้าน
แล้วรู้ว่าเขาจะมาเที่ยวงานบุญฉลองอัฐิกัน

พอเจอกับกลุ่มวัยรุ่นคู่อริ
เขาก็แค่แบบลงไปดูแค่ดักรอดู
แต่กลุ่มคู่อริเนี่ยตะโกนมาก่อนว่ายิงเลย

ก็ยิงไปสองนัดค่ะแล้วก็กลับบ้านไป
ไม่รู้ว่ากระสุนเนี่ยจะไปถูกเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
นั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของเพื่อนมาจนเสียชีวิต

แต่เพื่อนของน้องที่ไปด้วยกันเนี่ยนะยืนยันว่าไม่ใช่เลยนะครับ
เพราะว่าเพื่อนของน้องบอกว่าอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วยวันนั้นมากันห้าคันสิบเอ็ดคน

น้องผู้หญิงก็ซ้อนท้ายจักรยานยนต์เพื่อนผู้ชายนะครับ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยกลุ่มผู้ต้องหาสามคนเนี่ยมายืนดักรออยู่
แล้วก็ตะโกนถามว่า พวกมึงบ้านอยู่ไหน ยังไม่ทันมีใครตอบอะไรเลย
มีผู้ชายคนหนึ่งชักปืนมายิงใส่สองนัด แล้วก็พากันขี่รถหนีไป

ซึ่งพ่อของน้องที่เสียชีวิตบอกว่า ผู้ต้องหามีสามคนเนี่ยตอนนี้จับได้แค่คนเดียว
ค่ะแล้วคนที่ถูกจับได้คือเขาไม่ได้ซัดทอดใครเขาก็รับอยู่คนเดียวอะ
ใช่เนี่ยฮะ วันนี้ครับทาง เพื่อนของ น้องที่เสียชีวิต
ก็คือกลุ่มวัยรุ่นที่ถูกดักทำร้ายอะนะเขาก็มางานศพของน้องวัยสิบสี่ปีกันนะครับ
ก็ตั้งบำเพ็ญกุศลศพอยู่ที่บ้านพักในพื้นที่หมู่สิบสามตำบลโคกกลาง
ก็มาร่วมไว้อะไรกันนะครับกลุ่มเพื่อนผู้ตายยืนยันว่า
พวกเขาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับกลุ่มผู้ต้องหามาก่อน
ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับผู้ก่อเหตุเลยเชื่อว่าสาเหตุที่มาดักยิง
เป็นเพราะต้องการล้างแค้นวัยรุ่นกลุ่มอื่นที่อยู่หมู่บ้านเดียวกับเขานั่นแหละ
ก็คงมีกลุ่มวัยรุ่นที่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับกลุ่มนี้ที่มาดักรอ
แต่มันไม่ใช่พวกเขาไงที่ผู้ต้องหาอ้างว่าเคยมีปัญหากัน
เคยทะเลาะวิวาสมีเรื่องมีราวกันตั้งแต่ช่วงปีใหม่

ถูกต้องค่ะทีนี้พอผู้ก่อเหตุเห็นว่าพวกเขามาจากหมู่บ้านกวางอย
ก็เลยตั้งใจมาดักรอทำร้าย
พอเห็นกลุ่มพวกเขาขี่จักรยานยนต์มา
กลับมาจากงานทำบุญอัฐิทำบุญฉลองอัฐิของหมู่บ้านเนี่ย
ก็มาถึงก็เข้ามาชกต่อยแล้วใช้ปืนยิง
โดยไม่ได้สนใจเลยว่าพวกเขาใช่กลุ่มที่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาสกันก่อนหรือไม่
เพียงแค่รู้ว่าเป็นวัยรุ่นจากหมู่บ้านกวางอย
ที่สำคัญก็คือเล็งปืนยิงมาที่กลุ่มพวกเขาแบบตั้งใจและหวังผล

ขัดแย้งกับคำให้การของผู้ต้องหาที่บอกว่ายิงออกไปเพื่อข่มขู่
มันมารถคันเดียว ถามว่าอยู่บ้านไหนผมยังไม่ เขาถามว่าอะไร
ยิงมาอีกนัดที่สองครับแต่ว่าไม่โดนใครครับ
พวกผมก็เลยพาแยกย้ายกันเข้าบ้านแล้วก็นำตัวน้องไปส่งโรงพยาบาลครับ
คิดว่าเป็นการยิงขู่หรือเจาะจงยิงใครคะ?
ผมว่าจะเจาะเจาะจงยิงยิง ใส่คนใช่ไหม
เขายืนเล็งเลยครับ ยืนเล็งตั้งนานเลยครับ
คิดว่าน่าจะกะไหมว่ายิงใครอะไรอย่างนี้
ครับ ยิงสูง ยังไงก็เล็งในกลางกลาง

หนึ่งในนั้นแน่นอน ใช่ ยืนเล็งนะครับ แล้วมันยืนเล็งนะครับ
ยืนเล็งแล้วก็โดนเลยครับเดินโดนลูกแรกเลย

แล้วคิดว่าสาเหตุอะไรเขาถึงได้มาดักยิง
ก็น่าจะเป็นรุ่นน้องทางบ้านเขา
คือรุ่นน้องในหมู่บ้านเคยมีเรื่องกันใช่ไหมคะ

ยังไม่ได้ตอบเลยครับเขาต่อยก่อนเขาต่อยน้องแบงค์ก่อนครับ
แล้วผมก็เลยขี่รถหนี
นะคือถ้าตามในเมืองหรือในกรุงเทพ
ก็เป็นพวกสถาบันเด็กช่างล้างแค้นกันไปมาเนี่ย
พออย่างนี้ก็ต่างหมู่บ้านจริงก็ไม่ได้ไกลกันนะ

แล้วน้องเยาวชนทั้งหลายก็ดูเอาไว้นะฮะว่า
อย่างที่ผู้ใหญ่เขาว่ามันจะผ่านไปได้สักกี่ร้อนกี่หนาว
ไปไหนก็ดักรอทำร้ายกันอย่างเนี้ย ใช่ไหมตายมากี่คนแล้ว ค่ะ
เจ็บมากี่คนแล้ว อ่าบ่ายวันพรุ่งนี้นะครับ
สิบกุมภาพันธ์ครอบครัวของน้องเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
จะทำพิธีชาปนกิจศพนะครับที่วัดบ้านกวางงอย
ตำบลโคกกลางอำเภอลำปลายมาตรจังหวัดบุรีลำนะฮะ